ข่าวดีกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะสำหรับครูชนละทีทานทองค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยเราเล่าข่าวกันไปว่าครูนี้นะคะ
ด้วยโรคน้ำท่วมปอดแต่ปรากฏว่าผ่านไปคืนเดียวคุณผู้ชมค่ะ

ไม่พลาดค่ะมีเลขมงคลมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วย
อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ครูชนละทีทานทองและครูปุ้มภรรยาค่ะ

เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์นะคะแล้วก็ตั้งใจเข้ามากราบสักการะท้าเวสสุวรรณตามความเชื่อ
บอกว่าท่านจะโดนบันดาลประธานพรทั้งความสุขความสำเร็จลาบยศชื่อเสียงแล้วก็ความร่ำรวยนั่นเอง
คุณผู้ชมแล้วเมื่อวานนี้พี่แจ๊คโอ้โหวันดีจริงค่ะ
เป็นทางที่วัดนี่นะคะเขามีพิธีเคลื่อนย้ายองค์ท้าเวสวันพอดีพอดีเลย
เตรียมพื้นที่เพื่อเตรียมงานสวดมนต์ข้ามปีไงคุณผู้ชม
ชาวบ้านเนี่ยไปร่วมพิธีบวงสวงกันคึกคักเลย
ครูชนละทีกับครูปุ้มที่เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลนี่นะเป็น
แจกธนบัตรแล้วก็วัตถุมงคลให้กับชาวบ้านด้วยค่ะ
แฟนเพลงพอเห็นว่าเป็นครูชนละทีมาก็มา
ขอถ่ายรูปกันยกใหญ่ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยเนี่ยอบอุ่นมาก
พูดถึงตัวเลขตัวเลขก็มา
ไปดูธนบัตรที่หลวงพ่อแป๊ะได้ทำการผูกข้อไม้ข้อมือให้กับครูปุ้ม

ครูปุ้มเนี่ยนะบอกว่าตัวเลขจากเงินขวัญถุง

เลขท้ายธนบัตรของครูชนละทีเป็นหมายเลข
ส่วนของครูปุ้มภรรยาค่ะได้หมายเลขห้า
ขณะเดียวกันที่ทางวัดก็มีการจุดประทัด
ถวายท่านท้าเวสวันด้วยในการเคลื่อนย้ายองค์ใหม่ถูกไหม
ปรากฏว่าเป็นหมายเลขสองห้าแล้วก็แปด
ก่อนจะเดินทางกลับคุณผู้ชมครูชนละที

บอกว่าใครที่เป็นห่วงเรื่องของสุขภาพตอนนี้

ท้าเวสวันที่ตัวเองนับถือศรัทธา
แล้วก็ถือโอกาสอวยพรปีใหม่ให้แฟนไทยรัฐทีวีทุกคนด้วย
บอกว่าให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ

ถ้างวดนี้ครูชนละทีครูปุ้มถูกรางวัลที่หนึ่ง
พวกเราก็จะถูกด้วยเพราะว่าเราจะซื้อเลขตาม
คุณผู้ชมแล้วเลขมันคล้องจองกับรถคุณชมพู่ก่อนบ่าย

คุณชมพู่ถ้าจำไม่ผิดนะสี่เจ็ดเจ็ดหรือแบบ
อะมันมัน วนกัน เลขมันวน
ไม่เหมือนกันแค่ตัวเลขเดียวเออ